สิ่งที่ตกจากท้ายรถไม่ได้มีแค่คนหรือว่าผลไม้อะไรที่ขนกันมา
ลิงลิงตกท้ายรถก็มีเหมือนกันแล้วเจ้าตัวเนี้ยเจ็บหนักเลยคุณผู้ชมฮะ

ใช่หัวมันคงจะฟาดพื้นน่ะ
ไม่ทราบว่าลิงใครนะครับ หล่นหน้าที่บริเวณ ก่อนถึงศาลวิเชียรบุรี
น่าจะเป็นลิงที่มากับรถ
ตกจากรถ นั่นคือเสียงร้องของลิงที่ร้องด้วยความเจ็บเลยนะครับ
เนี่ยจะเห็นว่าเลือดออกจากปากออกจากจมูกเลยเป็นลิงสมครับที่บาดเจ็บคือ
หัวมันก็แตกด้วยนะมีเลือดไหลด้วยส่งเสียงร้องอยู่ริมถนนแบบนี้
คนใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเอามาโพสต์ในเพจกลุ่มวิเชียนบุรีบ้านเห่า
แล้วก็มีข้อความว่าลิงตกรถใครเป็นเจ้าของมารับไปดูแลด้วย
หัวแตกเลือดออกพิกัดเยื้องอบตสระประดู่ใกล้ๆกับ
ใกล้ใกล้กับร้านกุ๊บกิ๊บพันไม้ครับ ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ที่จุดเกิดเหตุ
มันจะเป็นริมถนนหมายเลขสองหนึ่งสระบุรีลมศักดิ์พื้นที่ตำบลสระประดู่ ก็ไปคุยกับชาวบ้านครับคุณผู้ชมฮะ
ก็มีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย อย่างคุณณัฐพลใจกล้าเขาเป็นเจ้าของร้านขายพันไม้
ก็เล่าแบบนี้ว่าตอนนั้นเขาก็จัดต้นไม้อยู่ในร้าน ได้ยินเสียงของหล่น หล่นที่ถนนดังตุ๊บเลย
เขาเลยวิ่งออกไปดูเห็นเจ้าลิงตัวเมื่อสักครู่เนี่ยตัวทางซ้ายเนี่ยนะนอนดิ้นอยู่กลางถนน
หัวแตกด้วยคิ้วแตกเลือดออก ทีแรกเขาก็คิดว่าเออเดี๋ยวจะไปจับมันออกมา
แต่อีกใจหนึ่งเออกลัวมันจะกัดเหมือนกันก็เลยหาท่อนเหล็กยื่นไปยื่นไปให้ลิงจับ
แล้วค่อยๆดึงตัวเจ้าลิงเนี่ยเข้ามาไว้ริมถนนครับคือถ้าไว้กลางถนนเดี๋ยวรถขับผ่านไปผ่านมาจะทับเอาได้
พอเอามาไว้ริมถนนเขาก็เอาสุ่มไก่มาครอบไว้ครับ
แล้วก็รีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่อบตสระประดู่เข้ามาช่วย
ระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่อยู่ลิงมันตกใจคุณผู้ชมฮะ
ลิงมันตกใจหนีออกจากสุ่มไก่ ปีนขึ้นไปบนต้นมะขามสูงกว่ายี่สิบเมตร อืม
เนี่ยมันขึ้นไปแล้วก็ไม่ยอมลงมาด้วย
เขาก็เลยประสานไปเจ้าหน้าที่เขตห้ามห้ามล่าสัตว์ป่าท่าแดงครับ

พอเจ้าหน้าที่มาถึงก็ประเมินสถานการณ์ดูว่า
ถ้าเกิดยิงยาสลบเนี่ยนะ มันจะเสี่ยงอยู่เหมือนกันคุณผู้ชม
เสี่ยงว่าลิงสลบปุ๊บตกลงมาจากต้นนี้มันอาจจะตายได้ครับ
ที่ทำได้ก็คือรอให้ลิงมันยอมปีนลงมาเองครับถึงจะจับตัวไปรักษาได้
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่ามันน่าจะเป็นลิงที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้
แล้วก็ตอนที่อยู่ท้ายรถคงเผลอหลับแหละ
เผลอหลับก็เลยร่วงตกลงมาจากท้ายรถหรือไม่ก็เจ้าของลิงมีกรงอยู่ที่รถ
แต่ปิดกรงไม่สนิทครับทำให้มันร่วงตกลงมากลางถนนแบบนี้ฮะอืมค่ะ